คุณผู้ชมยังอยู่กันที่เรื่องของยาค่ะ
คือได้รับยาจากโรงพยาบาลมา

แต่ยาที่ได้รับมามันเป็นหลอด

และระบุว่าให้ทานเป็นเม็ด
อ้าวคนไข้จะทานยังไง
หลอดมาเป็นยาที่บีบออกมา

หรือให้บีบมาเป็นเม็ดอย่างนี้เหรอคะ?

นี่แหละทำให้มีการโพสต์เรื่องนี้

วันนี้ก็คือวันที่ แปด เมื่อวานนี้ค่ะ

ผมพาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ในอำเภอโคกศรีสุพรรณที่จังหวัดสกลนคร

บอกว่าให้อมละลายในปากวันละสี่ครั้ง

หลังจากนั้นก็เจาะหลอดออกมาดู
อ้าว เอ๊ะทำไมยามันเป็นเนื้อครีม
แล้วมันคือยาที่ใช้นวดกล้ามเนื้อยี่ห้อหนึ่งนี่
ยาเนื้อครีมแต่จะให้ทานเป็นเม็ด

ถ้าสมมุติเกิดว่าเป็นคนแก่ได้ไปแล้ว

ทั้งที่มีแม่ผมรอรับยาอยู่คนเดียว

ว่าคุณไม่ได้จ่ายยาให้คนไข้คนอื่นช่วยแบบนี้
คนไอกลับได้ยานวดกล้ามเนื้อ
ขนาดยาคนละรูปแบบกันยังขนาดนี้

ไม่ต้องพูดถึงตายได้นะครับ
อมให้ละลายในปากครั้งละหนึ่งเม็ด

จริงยาอมมาแว้งมันก็แก้ไอแก้เจ็บคออยู่แล้ว

ใช่ค่ะแล้วยิ่งถ้าสมมุติเกิดว่าไปทำตามในฉลากยาที่บอกนะคะ

ผู้สื่อข่าวของเราไม่รอช้าติดต่อไปยังเฟซบุ๊ก

ก็ได้รับการยืนยันบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง
แล้วก็ถือว่าเป็นความไม่รอบครอบ

ให้คนที่เข้ามาดูได้ดูเป็นอุทาหรณ์ได้เตือนใจเอาไว้

เพราะว่าพอหลังจากที่ได้รับหลอดยามาแล้ว

ก็เลยเอาหลอดยานี้กลับไปให้ที่โรงพยาบาล

ค่ะ ติดฉลากยาผิด ถ้าบางคน
นะไปถามพยาบาลคงถามต่อว่างั้นคุณพยาบาลอมให้ดูหน่อยอย่างนี้ นี่แหละทีนี้พอยอมรับโรงพยาบาลยอมรับว่า
หยิบยาผิดจากรายการตามที่แพทย์สั่งจ่ายก็ขอโทษมา
ทีนี้คนที่เขาโพสต์เนี่ยเขาก็บอกว่า
อยากให้เจ้าหน้าที่ทำงานให้รอบครอบกว่านี้
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันผิดอีกมันเกิดอันตราย
เพราะอย่างที่คุณผู้ชมรู้ยาพวกนวดคลายกล้ามเนื้อมันเป็นยาใช้ภายนอก
แล้วในตัวหลอดเนี่ยมันก็จะเขียนไว้อยู่แล้วว่า
ยาใช้ภายนอกต้องระวังห้ามรับประทาน